สวัสดีครับ นี่คือข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สอง
ผมณัฐพงษ์ โมฮัมหมัดครับ ที่ผ่านสายตาคุณผู้ชมไปนะครับ ดิฉันวราพรสมพงษ์ค่ะ
เป็นทั้งบรรยากาศและก็เป็นการประมวลภาพของคนที่รักคุณแตงโม
ใช่ค่ะ ใช้คำนี้ก็คงไม่ผิดนะครับ
เพราะว่าวันนี้มีพิธีชาปนกิจนะครับ
ซึ่งในเวลานี้ในสถานที่จัดงานนะครับ
ที่คริสตจักรเมอร์เทอร์ดิสคลองสี่ลำลูกกา
ขอไปฮะลองคลองสี่ปทุมธานีก็ยังมีพิธีอยู่
นี่คือภาพเมื่อเวลาสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาได้ครับคุณผู้ชมครับ
ที่รถตู้ของสุริยาหีบศพนั้นรับร่างของคุณแตงโมนะฮะ
มาถึงที่คริสตจักรเมเทอดิสรังสิตคลองสี่ปทุมธานีครับ
สถานที่จัดพิธีชาปนกิจของคุณแตงโม
มีเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมนะครับนั่งมาในรถตู้ พร้อมร่างของแฟนสาวนะครับ
แน่นอนบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
คือคุณเบิร์ตเนี่ยนะฮะนี่ฮะ ไม่ยอมลงจากรถตู้นะฮะไม่ลงมานะครับแล้วรถก็เคลื่อนออกไป
ส่วนคุณแม่คุณแตงโมนะครับคุณพนิดาศิรยุทธโยธินได้เตรียมชุดราตรีสีขาวสองชุดเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีมงกุฎเพื่อจะสวมไว้บนศีรษะลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายครับ
คือพิธีการเนี่ยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ
แต่ว่าไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศในพิธีนะคะ
จะเห็นว่าถูกจัดเอาไว้อย่างประนีตสวยงามนะคะ
เราจะเห็นนกพิราบประดับอยู่นะคะ
นั่นเป็นสัญลักษณ์ของทางคริสเตียนที่หมายถึงการนำพาดวงวิญญาณไปสู่ดินแดนที่บริสุทธิ์
แล้วก็จะมีดอกทิวลิปหมายถึงความรักที่เสียสละไม่หวังสิ่งตอบแทน
มีดอกกุหลาบหมายถึงความสง่างามความรักที่จริงใจ
แล้วก็ดอกกล้วยไม้ที่แสดงถึงความงามอันละเมียดละไหม
นี่คือ ความตั้งใจที่บรรจง ตกแต่งงานนี้ให้สวยงาม
เป็นการส่งคุณแตงโมครั้งสุดท้ายนะคะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วย
นะคะ เป็นแคคตัสนะฮะ กระถางเล็กนะครับ
วันนี้คนที่รักคุณแตงโมนะคะไม่ได้ไปทุกคน
เพราะว่างานนี้จำกัดเฉพาะ ในหมู่เครือญาติแล้วก็เพื่อนฝูงที่ใกล้ชิด
มีเข้าไปใน ทางสถานที่ที่ทำพิธีได้หนึ่งร้อยแปดสิบที่นั่ง
จะจำกัดไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่งก็จะเป็นญาติและคนสนิทที่เข้าร่วมงานได้เท่านั้น

คุณเอสุปชัยนะครับ

ขึ้นกล่าวอาลัยนะคะคุณแตงโม
พิธีเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้น
ตั้งแต่สิบสี่นาฬิกาไปจนถึง
ช่วงนี้ยังมีการอยู่ในช่วงพิธีอยู่
นะคะแล้วก็มีการร้องเพลงนามัศกาลพระเจ้า
กล่าวถึงประวัติผู้วายชนกล่าวคำอาลัย
การแสดงธรรมเทศนาของศาสนาจารย์ทงชัยประดับชนะนุรักษ์
ร้องเพลงนามัศกาลพระเจ้า
ศาสนาจารย์อธิษฐานเพื่อครอบครัวของผู้วายชน
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นพิธีชาปนกิจหน้าอุโมงเพลิงนะคะ
เท่ากระดูกของคุณแตงโมเนี่ยจะถูกนำไป จัดวางไว้
ใกล้กับของคุณพ่อโส นะคะส่วนหนึ่ง ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับคุณแม่พนิดานะคะ
นี่ค่ะ วันนี้ แมวของ คุณแตงโม ก็ได้มาส่งคุณ แตงโมกันด้วยนะคะขอ เรียนเชิญ ครอบครัวด้วยนะคะ คุณแม่เชิญ นะคะ
ที่เห็นอยู่นั่นคือคุณเบิร์ตนะคะ
พามาลาคุณแตงโมที่หน้าหีบศพค่ะ
เราพอจะมีภาพบรรยากาศสดๆณเวลานี้ไหมครับ
เราจะมีให้คุณผู้ชมได้รับชมหน่อยไหมฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
ในพิธีชาปนกิจของคุณแตงโมนะครับ
ก็ยังมีแขกนะฮะที่ได้รับเชิญญาติสนิทเนี่ยอยู่ในงานอยู่

มีการพูดคุยทักทายถ่ายรูปกันเป็นที่ละลึกนะครับ
มีรายงานบอกว่า ห้า คนบนเรือนะคะ
วันนี้มาแล้วสี่คนนะคะก็คือ
โรเบิร์ตนะคะปอจ๊อป แล้วก็กระติกนะคะ
ส่วนแซนนั้นยังไม่ได้มานะคะ
ให้วันนี้ผู้สื่อข่าวไม่ได้รับอนุญาต
เข้าไปในงานนะคะก็จะอยู่แต่เพียงหน้างาน
ทั้งห้าคนที่มาในงานวันนี้ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะคะ
มาแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปในงานพิธีเลย
นี่ค่ะก็เก็บบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะ
ตอนนี้ ทางด้านในเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปในด้านของพิธีการนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเคลื่อนไหวยังไงจะกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่เป็นการประมวลภาพในช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังรอติดตามได้นะครับ
บรรยากาศของพิธีชาปนกิจคุณตังโมนะฮะ